นี่นี่วางแหมะอยู่ตรงนี้ในด้านหน้าของเราสองคน

คืออะไรอะคุณเขย่าได้ไหม เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้

มันคือคัสเตอร์

คัสตาร์ดไม่ใช่มันคือพุดดิ้ง

ใช่แต่นี่เป็นเมนูที่เราได้มาจากคุณแม่นิวนาว

คือมีคุณผู้ชมถามมาว่าคิดถึงคุณแม่นิวนาว
ก็มีเมนูปลอบใจจากคุณแม่มาฝากด้วยทานเลยได้ไหม

นี่เขาส่งคลิปวิดีโอพูดคุยกับเรามา
เพราะว่าเขารู้ไงว่าเราสองคนน่าจะพลาดหวังจากเมื่อวานนี้
เดี๋ยวนะแต่น้องสเกลก็ทำอย่างนี้อยู่นะเมื่อวาน
แต่เราไม่ได้ทำตามน้องเขาดิเรื่อง
เรื่องไปดูกันหน่อยไปพูดคุยกับคุณนิวนาวหน่อยนะครับ

วันนี้มาเจอกันหลังวันที่เรียกว่า
เปิดเผยตัวเลขแห่งความหวังกันใช่ไหม
โอ้โหมันช้ำชอกใจเหลือเกินนะคะ
คนหัวอกเดียวกันที่ไม่ได้ถูกรางวัลเนี่ย
มานี่เลยนิวจะขอแนะนำเมนูปลอบใจ

เราผิดหวังใช่ไหมโอ้โห

ดีต่อใจดีต่อกายนะคะ

แต่ว่าส่วนตัวนิวเนี่ยไม่ใส่น้ำตาลนะคะ

ดื่มชื่นใจเนี่ยดูซิจะช่วยได้ไหม อือหือ หอมละมุน

ซื้อได้ง่ายๆปากซอยไหนก็มี

และอีกเมนูหนึ่งนะคะที่ดีต่อใจ

คุณผู้ชมกินอะไรหวานแล้วมันจะมีความสุข

นั่นก็คือ แชวง นี่เลย

เป็นเมนูปลอบใจนะสำหรับใครที่ผิดหวัง
ตอนนี้เมนูอร่อยๆอยู่ตรงหน้านิวแล้ว
จัดสิคะรออะไรแล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ เห็นไหมคุณผู้ชม
และทำเองก็อร่อยได้ไม่ต้องเสียสตุ้งสตังค์ไหนเราก็ไม่ค่อยเหลือตังค์เยอะแล้วมัน